แล้วก็มันก็อาจจะเกิดขึ้นกับใครก็ได้

รถของเราถูกขโมยค่ะ
ผู้หญิงคนนี้ถูกขโมยรถไป

ก็เลยไปนะคะข้ามชายแดน
ไปเจรจาหอบเงินแสนไปซื้อรถตัวเองกลับมาค่ะคุณผู้ชม พวกมึงดู กูต้องข้ามฝั่งให้ตชดมาเจรจาเอารถกูคืนคันเนี้ยรถกูนะสี่ประตูสีดำโดนคนร้ายเช่ามาและขายต่อข้ามฟากมาแถวแม่สอดนะ พี่ๆตชดก็ประสานงานกับผู้นำฝั่งชายแดนพม่ามันก็ไม่ได้ข้ามกลับ
เพราะพวกมันเรียกค่าไถ่กูสี่แสนสาม ต่อรองไปมาเหลือหนึ่งแสนแปดหมื่นบาท
รถตัวเองแต่ต้องมาซื้อกลับ กูน่าจะต้องจับหัว
คือคุณแอนเจ้าของรถเนี่ยนะคะเธอบอกว่าทหารยศสิบเอกเนี่ยมาเช่ารถ
เป็นเต็นต์รถไงแล้วก็บอกว่ามาเช่ารถจะไปขนของที่กรุงเทพ
เพื่อไปกาญจนบุรีพอวันที่สิบมกราคม
คืนวันที่สิบเอ็ดทหารยศสิบเอกโทรมาหา
บอกว่าลูกน้องเอารถไปติดต่อไม่ได้
เธอบอกเธอรู้สึกผิดสังเกตตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว
ก็เลยรู้ว่ารถไม่ได้อยู่ตามที่ทหารยศสิบเอกนายนั้นบอกไว้
โทรไปก็ไม่รับสายเขาก็เลยไปแจ้งความคืนนั้น
ก็เลยเป็นที่มาของการออกตามหารถนะคะ
ที่ตำบลแม่ต้านอำเภอท่าสองยาง
ข้ามเข้าไปฝั่งเมียนมาประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ กิโลค่ะ
ก็เลยประสานตำรวจท้องที่แล้วนั่งเรือข้ามฝั่งไปกับตำรวจตระเวนชายแดน
คือลุยเองเลย โอ้โหไปเจอรถ ลุยเลยอะ เธอลุยเลย
ไปคุยกับกำนันผู้ใหญ่บ้านฝั่งเมียนมาเนี่ยรถไปเจอรถ
ทีแรกฝ่ายนั้นบอกว่าซื้อมาอย่างถูกต้อง
เธอก็ต่อต่อจนเหลือ
แล้วเอาทองรูปภัณฑ์ที่เก็บหอมรอมริบไปขายซื้อรถตัวเองคืนมา
แม่มันก็ชอกช้ำนะคะเนี่ยข้ามไปซื้อรถตัวเองคืนมา
คดีที่ไทยเนี่ยตำรวจจะนัดทหารยศสิบเอกที่เช่ารถไปสอบปากคำ
ก่อนแจ้งข้อกล่าวหานะคะเนี่ยค่ะ
ความคืบหน้าเรื่องนี้มีการแจ้งความเอาผิดแล้วนะคะ
กับนายทหารยศสิบเอกแล้วก็สาวหล่อที่มาด้วยกัน
กำลังรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติม
ถ้าไม่มาตามหมายเรียกสองครั้งก็จะออกหมายจับต่อไปนะคะเพราะว่าสาวหล่อกับท
จะต้องจ่ายค่าเรือค่าน้ำมันที่กะเหลี่ยงบอกว่าไปเอาคืนมาต้องเติมน้ำมัน แล้วค่ากองกำลังเขาอะไรเงี้ย อันนั้นยังไม่คิดอีกนะ แต่แค่ตัวรถอย่างเดียวที่หนูจ่ายไปแสนแปดคือไม่มีใครช่วยหนูนะ หนูไปขอความช่วยเหลือเขาบอกว่าต้องไปเอาที่ทอม ไม่ใช่เอาที่ลูกเขา
รู้สึกยังไงเนี่ยที่เราต้องมานั่งเอาเงินเราเนี่ย
เพื่อไถ่รถเราคืนกลับมา
ถามว่ารู้สึกยังไงล่ะพี่หนูก็รู้สึกเจ็บใจมากเลย
คือแบบว่ารถเราแท้แต่ว่า

มันมันเป็นความผิดจากคนเช่าก่อนพี่
คนเช่าไปก่อนต้องเป็นความผิดก่อน

ตอนนี้นะคะเราก็รวบรวมหลักฐานทั้งหมด

แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยเราได้คุยกับเจ้าหน้าที่แล้ว
ก็กำลังดำเนินการให้เราอยู่พี่

ตอนนี้เราก็ได้ความคืบหน้าจากเขาบ้างแล้ว
เงินจำนวนแสนแปดที่เธอไปซื้อรถกลับมาเนี่ยนะคะ

ตำรวจเนี่ยตอนนี้ติดต่อพ่อของทหาร

แล้วพ่อก็บอกว่าให้เธอไปเก็บเงินจำนวนนี้

เพราะว่าสาวหล่อเป็นคนให้ลูกของเขาเนี่ย

แล้วก็เป็นที่มาของต้นเหตุนี่แหละค่ะ
แต่ตำรวจยังไม่ปักใจเชื่อคำบอกเล่าของพ่อของทหารคนนี้นะคะ
เชื่อว่าเป็นการร่วมมือกันก่อเหตุค่ะ
เป็นแก๊งเดียวกันหรือเปล่าเป็นแก๊งเดียวกันหรือเปล่า

ตอนนี้ก็พยายามติดต่อไปที่ทหารยศสิบเอก
แล้วก็สาวหล่อสองตัวละครที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ยค่ะ
ก็เบอร์ของทั้งคู่เนี่ยตำรวจบอกว่ายังเปิดใช้ปกตินะคะ

เนี่ยค่ะ ต้องตามให้ได้นะ
ยังไม่สามารถติดต่อได้นะคะ
ไม่รวมค่าเดินทางค่าประสานงานอะไรอีกเยอะแยะมากมายนะคะ